ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหมันน่าสลดใจมาก
กาญจนบุรีนะคะมีผู้หญิงสองคนเขาเป็นพี่น้องกัน
คนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าคนหนึ่งอายุสามสิบ
ครับ แล้วพี่น้องสองคนนี้เขาก็มีลูกสาวทั้งคู่นะ
อ่าลูกสาวคนหนึ่งอายุสิบสองคนหนึ่งอายุสิบสาม
ปรากฏว่าไปแจ้งความเลยค่ะสองพี่น้องคนนี้ไปแจ้งความ
ว่าพ่อเขาเนี่ยข่มขืนหลานสาวแท้ตาข่มขืนหลาน
ใช่ ข่มขืนมาสองเดือนได้แล้วนะ โอ้โห ทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะทั้งคู่ค่ะสุดท้ายไปจับได้นะ
แล้วก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเนี่ยนายสมชายนามสมมุตินะคะอายุหกสิบเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
ก็นำตัวไปสอบสวนหลังจากจับได้เมื่อช่วงเช้าอะค่ะสองพี่น้อง
คนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าคนหนึ่งอายุสามสิบนะคะเป็นผู้หญิงทั้งคู่เขาเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ
พาลูกสาวไปเลยเป็นลูกสาวของทั้งคู่นะคะคนหนึ่งอายุสิบสองคนหนึ่งอายุสิบสาม
พาไปพบพนักงานสอบสวนสพไซโยกเพื่อไปแจ้งความค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายน จนยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
นายสมชายนามสมมุติคนนี้ซึ่งเป็นพ่อของเขาเนี่ยนะเป็นพ่อของสองพี่น้องเนี่ย
ก่อเหตุข่มขืนหลานสาวแท้ทั้งสองคน
ก่อเหตุที่สระเก็บน้ำบ้านท่าข้ามสุดหมู่แปดอำเภอไซโยก
ตำรวจรับแจ้งความเอาไว้นะคะก็เลยลงพื้นที่ไปหาตัวนายสมชายคนนี้ค่ะ
ตอนบ่ายไปเจอแจ้งความตอนเช้าตอนบ่ายเจอเลยนะคะ
นายสมชายไปเดินอยู่ที่ชายป่าละเมาะห่างจากบ้านไปสิบกว่าโลอะ
ไปพบตัวเนี่ย ก็เอาตัวเด็กสองคนนะคะเด็กอายุสิบสอง
แล้วก็เอาตัวแม่ไปด้วยเพื่อจะไปชี้ตัว
ปรากฏว่าพอเจอหน้านายสมชายเนี่ยนะโอ้โหเขาชี้ตัวได้เลยว่าคนนี้ก่อเหตุจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวแล้วก็จับกลุ่มนะคะนำตัวไปสพไซโยก
ค้นตัวนายสมชายมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
แล้วก็นำตัวนายสมชายไปชี้จุดก่อเหตุนายสมชายรับสารภาพอะ
ข่มขืนหลานสาวแท้ทั้งสองคนจริงอะ
แล้วเนี่ยค่ะก็มีการไปแจ้งความที่จังหวัดกำแพงเพชรเอาไว้ด้วย
เพราะว่าเขาเป็นชาวกำแพงเพชรกันเนี่ยนะคะ
หลักฐานมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชม
โทรศัพท์มือถือของนายสมชาย ข่มขืนแล้วถ่ายภาพเอาไว้ด้วย ครับ
มันก็เลยมีรูปภาพไงเป็นพยานวัตถุยืนยันคำให้การของเหยื่อทั้งสองคนนะคะ
ว่าโดนข่มขืนโดนล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็คือหลายครั้งยอมรับว่าหลายครั้งจนจำไม่ได้
หลานหลานของตัวเองแท้ทำได้ลงคอ ใช่ค่ะ

ของคนก่อเหตุเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าที่จับได้ว่าพ่อเขาเนี่ย
ข่มขืนลูกสาวเขาก็คือตาข่มขืนหลานสาวเนี่ยนะเพราะเห็นคลิปภาพในโทรศัพท์มือถือ
ครับ คือข่มขืนแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ยดูสิ ตัวเขาบอกว่าเคยเห็นแต่ในข่าวนะคะ
ว่ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่คาดคิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง
แต่สุดท้ายเนี่ยมันมาเกิดขึ้นจริงจริง เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งตัวเด็กผู้เสียหายทั้งสองคนไปตรวจร่างกายนะคะ ครับ
เพื่อหาร่องรอยการข่มขืนส่งไปที่โรงพยาบาลไซโยกค่ะแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่ม
ผู้เสียหายเป็นเด็กนะคะก็ต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมในการสอบปากคำด้วย
ก็แทบทุกข่าวแล้วฮะเวลาเกิดเรื่องแบบนี้คนใกล้ตัวทั้งนั้น